คุณผู้ชมมาแล้วค่ะข่าวนี้หลายคนรอคอยนะคะ
พี่ตู่โอนช้าหรือจะสู้น้องทอนโอนไว
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจค่ะแจกเงิน สามพัน บาทนะคะ
แล้ว สามพัน บาทที่แจกเนี่ยไม่ใช่เงินส่วนตัวนะคะ
แล้วบอกว่าพี่ตูโอนช้าหรือจะสู้น้องทอนโอนไวก็ไม่ได้พูดเองด้วย

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจแจกเงิน สามพัน บาทโดยที่ไม่ต้องมีการพิสูจน์ความจน
ด้วยการจัดมินิคอนเสิร์ตผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์นะคะ
แล้วเขาจัดตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภา สอง พฤษภา คือตั้งเป้าว่า
ใจจริงอยากแจกให้ได้ หนึ่งพัน คน คนละ สามพัน บาท

เพราะคนเนี่ยมาบริจาคกันเยอะมากกว่าสี่ล้านบาทนะคะ
วันที่หนึ่งพฤษภาเป็นวันแรงงาน
เพื่อลงจดฉุกเฉินเพราะฉะนั้นนี่แหละประชาชนก็ขอฉุกเฉินเหมือนกัน
มันเป็นเรื่องฉุกเฉินหิวฉุกเฉิน
ใช่ค่ะนี่แจกกันมาตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมนะคะเมื่อคืนเนี่ย
เพื่อช่วยเหลือคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า นะคะ
กติกาการขอรับเงินหลายคนรู้แหละเพราะเมื่อวานเข้าไปโอ้โห
ต้องใช้คำว่าล้นหลามนะคะกติกาเนี่ยเขามีสองวันคือหนึ่งวันที่หนึ่งกับวันที่
วันที่หนึ่งใครจะขอวันที่หนึ่งก็ต้องใส่รหัสสองสี่ตามด้วยชื่อสกุล
เลขที่บัญชีธนาคารบอกถึงความเดือดร้อนระหว่างที่มีการไลฟ์สด
ส่วนวันที่สองพฤษภาเนี่ยเขาใส่รหัสเจ็ดห้าตามด้วยชื่อสกุล
แจ้งด้วยเลขบัญชีแล้วก็บอกความเดือดร้อนนะคะ
วันแรกปรากฏว่าคุณขาใช้เวลาในการจัดมินิคอนเสิร์ตเนี่ยสักประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง มียอดระดมเงินทุน หนึ่งล้านห้าหมื่นสองพัน กว่าบาท มีการโอนให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบไป สามร้อยห้าสิบเอ็ด ราย อืม
ส่วนเมื่อคืน สอง พฤษภาคมค่ะ มีการจัดคอนเสิร์ตเป็นครั้งที่สองนะคะ
มีประชาชนสนใจบริจาคร่วมระดมเงินทุนผ่านบัญชี

บัญชีของคุณช่อค่ะนางสาวพันนิกาวานิช
รวมยอดบริจาคสองวันเนี่ยเห็นบอกว่าเบ็ดเสร็จแล้วเน็ตๆไม่ต่ำกว่าสี่ล้านบาท
โดยเดิมทีเดียวเนี่ยอย่างที่บอกไปคือเขาตั้งเป้าว่าอยากแจกให้ได้ หนึ่งพัน คน
แต่ปรากฏว่าเอาสี่ล้านกลมๆตั้งหารด้วย สามพัน นี่ฉันหารแล้วได้ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คนถ้วน

เป้าเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าคนไทยเนี่ยนี่แหละเราไม่ทิ้งกัน

ไม่ใช่เงินของคุณธนทรนะ

และคุณธนทรก็จะมางัดเงินของตัวเองแจกอีก

เป็นเงินที่ได้มาจากการจัดคอนเสิร์ตแล้วก็ไปโอนให้กับคนที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า

และรายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ
กติกาตอนแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปปรากฏว่าสักพักหนึ่งคุณ
ระบบมันล่ม ระบบมันล่มเสร็จปุ๊บ อืม
ทีนี้หลายคนเข้าไม่ได้เขาก็มีการเปลี่ยนกติกากันใหม่
ก็เลยทำให้หลายคนสับสน ไม่เข้าใจกติกาใหม่
ชวดรับเงินไปทั้งที่ว่าก็เป็นคนที่เดือดร้อนจริงด้วยจริงด้วย

หลังจากนั้นก็มีการโพสต์ภาพการหารือ
ร่วมกับสมาคมไทยธุรกิจการท่องเที่ยว
เห็นบอกว่าเริ่มไปพบกับสมาคมภาคธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็ก
เพื่อรับฟังสถานการณ์ความเดือดร้อน
ข้อเสนอแนะด้วยตัวท่านเอง
โดยตรงเพิ่มเติมจากที่หน่วยงานของภาครัฐ
ทำงานร่วมกันอย่างเต็มที่
ในขณะที่ตอนนี้มีการช่วยเหลือ
พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างเต็มที่นะคะ
หน้าที่ของเราคือต้องสู้ไปด้วยกันแบบเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งประเทศ
เราต้องร่วมมือกัน ร่วมกันทุกภาคส่วนทุกกลุ่มธุรกิจและทุกคน
แล้วนายกไม่ได้มีการพูดถึงกรณีที่คุณธนทรมีการระดมเงินทุน
กับประชาชนที่เดือดร้อนจากโรคโควิด สิบเก้า
ทิ้งท้ายมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
อันนี้นายกไม่ได้เขียนที่ฉันเขียนเอง
แต่ว่าสื่อต่างชาติเองเขามีการตีข่าวว่าไทยเนี่ยจำนวนผู้ติดเชื้อลดฮวบ
แต่คนตกงานแล้วอดตายพุ่งพวดขึ้นไป
มันสวนทางกัน มันสวนทางกันนะฮะก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะฮะ